จากเหตุใหญ่นะครับที่มีสิทธิ์ของสำนักศักยันต์

ก็เรื่องของเรื่องเกิดจากเรื่องของผ้ายัน
ที่บอกว่าถูกอีกฝ่ายนั้นเอาไปแอบอ้าง

เปิดอุทยาน จนเกิดเหตุชุลมุนขึ้น หลังไม่พอใจที่คนในสำนักสักยันต์แห่งนี้นำผ้ายันต์ของสำนักตนเองโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก
ถือเป็นการหยามศักดิ์ศรีจนเกิดการโพสต์ข้อความท้าทายกันไป
มาใน เฟซบุ๊ก หลายครั้ง ตำรวจและฝ่ายปกครองนับร้อยคนเข้าห้ามปรามนายอำเภอพา
ชีถึงขั้นยกมือไหว้เพื่อขอให้ยุติ แต่ก็ยังอยู่ในอารมณ์ดุเดือด เจ้าหน้าที่ต้องให้ลูกศิษย์ของสำนักสักยันต์บ้านมีดี
ที่เดินทางมาด้วยเข้าเจรจา
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าวันที่ สิบหก มีนาคมที่ผ่านมา
หลังเหตุการณ์สงบเจ้าหน้าที่ยังคงตรึงกำลังดูแลความปลอดภัย

ส่วนพิธีไหว้ครูยังคงดำเนินต่อจนแล้วเสร็จ
หลังเกิดเหตุพบว่ารูปปั้นเสือสมิงภายในสำนักศักยันต์อุทยานถ้ำเสือ

นอกจากนี้พบว่ามีผู้บาดเจ็บ แปด คน
ในจำนวนนี้คืออาจารย์พยักษ์เดินคน
หรือนายพยักษิทธิอนันพรอายุสามสิบสองปี
เจ้าสำนักศักยันต์อุทยานถ้ำเสือ

และมีรอยฟกช้ำตามร่างกาย

เจ้าสำนักศักยันต์ที่จังหวัดสกลนคร

และเป็นคนโพสต์ภาพเจ้าปัญหาดังกล่าว

เป็นคนของสำนักศักยันต์อุทยานถ้ำเสือ
ขณะที่คนของสำนักศักยันต์บ้านมีดี

นายวัชิรพงศ์อ่องจุ้ยหรือโก้เก่ง
สิทธิเอกสำนักศักยันต์อุทยานถ้ำเสือเล่าว่า

แต่ตนเองก็โดนทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บด้วย
ขอโทษไปแล้วบอกก้าวขอโทษไปแล้วก็คือ ขอโทษใน เราขอโทษไปถึงครูบาอาจารย์ ไม่ได้ขอโทษคนที่มา เราก้าวไปถึง พ่อเที่ยงกับพ่อปอง เราพูดขอโทษแต่เราไม่ได้ขอโทษคนที่มา เพราะคนที่มานี้คือ สร้างความวุ่นวายชุลมุน แต่ว่าการเป็นคุณครูครูบาอาจารย์คน ต้องสามารถควบคุมคนของคุณให้อยู่
ไม่ใช่มาทำร้ายร่างกายมาทำพังพิธีคนอื่นเขาพังแบบนี้
ปฐมบทของปมความขัดแย้งครั้งนี้
เกิดจากอาจารย์อ๋องเจ้าสำนักศักยันต์ที่จังหวัดสกลนคร
โพสต์ภาพผ้ายันสัญลักษณ์ของสำนักศักยันต์บ้านมีดี

สร้างความไม่พอใจให้กับลูกศิษย์ลูกหาของสำนักศักยันต์บ้านมีดี
เพราะถือเป็นการแอบอ้างและลบหลู่เจ้าสำนัก
เมื่อความขัดแย้งประทุขึ้นลูกศิษย์สำนักศักยันต์บ้านมีดี
จึงนัดรวมพลผ่านทาง เฟซบุ๊ก เดินทางไปที่สำนักศักยันต์อุทยานถ้ำเสือ
นายพิษพิเชษหรืออาจารย์แขกศิษย์เอกสำนักสักยันต์บ้านมีดียืนยันว่า
เรื่องทั้งหมดเกิดจากภาพที่อาจารย์อ๋องโพสต์เพียงภาพเดียว
ซึ่งเป็นการนำสัญลักษณ์ของทางสำนักไปแอบอ้างในเชิงพาณิชย
นี่ฮะภาพภาพเดียวนี่แหละ ครับแต่ไอ้ภาพภาพเนี้ย อืม
อย่างที่เราเห็นนะครับ อย่างที่เราเห็นของแท้ถูกที่ไหน แพงจ้าแบรนด์ดัง
และสิ่งที่เขาถือชัดเจนที่สุดในรูปก็คือแบรนด์ตัวนี้เลย
ก็คือยันตัวนี้พอผมเห็นโพสต์นี้ ผมติดต่ออาจารย์พยัคฆ์
ด้วยตัวผมเองในการโทรเลย
พยายามที่จะเคลียร์ก่อนไหม ผม
ผมเคลียร์เลยคือผมถามความเป็นมาเป็นไปก่อนเลยว่า
ไอคอมเมนต์ทั้งหลายกับการโพสต์ทั้งหลายคือเกิดอะไรขึ้น
สำหรับสำนักศักยันต์บ้านมีดีมีชื่อเสียงโด่งดัง
เป็นที่รู้จักกันมาตั้งแต่สมัยอาจารย์เที่ยงน่วมมานา
จอมขมังเวทและปรมาจารย์ด้านศักยันต์เป็นเจ้าสำนัก
ตกทอดมาถึงรุ่นลูก คือนายป่องน่วมมานาเป็นเจ้าสำนักคนปัจจุบัน
วิชาที่ขึ้นชื่อของสำนักนี้คือยันหมูแดงยันบัวแก้วผ้าเช็ดหน้า
ขึ้นชื่อลือชาทางด้านคงกระพันชาตรี ฟันแทงไม่เข้า
โดยลูกศิษย์ทุกคนของสำนักนี้จะสักรูปตัวเทาะและตัวทอ
ที่หลังมือขวาใต้นิ้วโป้ง เป็นที่รู้กันว่านี่คือศิษย์สำนักบ้านมีดี
ทั้งนี้หลังเกิดเหตุผู้บาดเจ็บจากสำนักศักยันต์อุทยานถ้ำเสือ
แจ้งความดำเนินคดีกับลูกศิษย์สำนักศักยันต์บ้านมีดี
ที่สพพาชีข้อหาบุกรุกทำร้ายร่างกายและทำลายทรัพย์
ซึ่งพนักงานสอบสวนจะออกหมายเรียกคนที่เกี่ยวข้องมาสอบปากคำ
และจะดำเนินคดีกับผู้ที่อยู่ในคลิปทั้งหมด